ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้หลายคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝนตกอย่างต่อเนื่องไปเที่ยวทะเลก็ไม่ได้ขึ้นเขาก็ไม่ได้
สุดสัปดาห์นี้ครับถือว่าเป็นช่วงที่มีอากาศค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
ฝนน้อยที่สำคัญไปตามยอดภูยอดดอยอากาศเย็นยังคงมีให้ได้สัมผัสนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับฝนนั้นจะเข้ามามีบทบาทเมื่อไหร่ปัจจัยอะไรบ้างเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับปัจจัยหลักที่มีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
ก็คือเรื่องของอากาศเย็นนะครับกับการก่อตัวของพายุแล้วก็กระแสลมที่เคลื่อนที่ผ่านเมืองของเรานะครับ
ซึ่งตอนนี้มีสองกระแสลมด้วยกันนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดู
กระแสลมแรกเนี่ยนะครับเป็นกระแสลมจากฤดูฝนมาจากฝั่งนี้นะครับจากฝั่งตะวันตกเฉียงใต้
อีกหนึ่งกระแสลมมาจากด้านบนนะครับเป็นกระแสลมที่พัดเอาความหนาวเย็นมา
ก่อนหน้านี้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็ค่อยอ่อนกำลัง
ดังนั้นฝนส่วนใหญ่ที่จะมีโอกาสตกเนี่ยนะครับก็จะตกบริเวณพื้นที่ตามขอบประเทศฝั่งตะวันตกนะครับ
ภาคเหนือมีบ้างนะครับภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แต่ว่าตกไม่หนักแล้วก็ตกไม่ทำให้เกิดการสะสมของปริมาณน้ำแน่นอนนะครับ
นี่คืออากาศเย็นนะครับสีม่วงจะสังเกตว่าถ้าหากเราคำนวณต่อไปเนี่ยนะครับสีม่วงจะค่อยๆหายไปนะครับ
หายไปเรื่อยนะครับนั่นหมายความว่าหลังจากนี้อากาศเย็นก็จะหายไปจากเมืองไทยของเรานี่คือช่วงวันจันทร์นะครับ
แล้วก็จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับพบว่าในช่วง ประมาณวันที่สามวันที่สี่ครับอากาศเย็นจะเริ่มกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นช่วงหนึ่งสัปดาห์หลังจากมีพระจันทร์เต็มดวงนะครับ Harvest Moon ซึ่งช่วงนั้นแหละครับถือว่าเป็นช่วงที่น่าจับตามองเพราะว่าอากาศร้อนความชื้นที่เข้ามามีบทบาทในเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ถ้าหากมีอากาศเย็นกลับมาอีกครั้งก็จะต้องเจอกับฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าที่สำคัญเจอฝนที่ตกสะสมในหลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่คงจะต้องตระเตรียมกันไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการคาดการณ์ปริมาณฝนการตกของฝนหลังจากนี้เนี่ยนะครับเป็นอย่าง
บ้างเผื่อใครจะเดินทางท่องเที่ยวตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์สิ้นเดือนนี้นะครับก็พบว่าการคาดการณ์เนี่ยนะครับฝนนั้นส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปแล้วครับนี่สีฟ้าๆครับก็จะตกปล่อยๆเท่านั้นนะครับไม่ตกนานไม่ตกสะสมไม่ตกต่อเนื่องและที่สำคัญนะครับจะมีการกระจายตัวไปทางปีกฝั่งพม่าซะส่วนใหญ่ดังนั้นช่วงนี้ครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
เปลี่ยนลมเปลี่ยนยังไงก็ขอให้ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยละกันนะครับและทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ